มาอัปเดตเรื่องราวที่มันเดือดปุดปุดปุดปุดกันหน่อย
สำหรับตั๊กกะแตนชนระดานะคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ซึ่งเป็นผลงานล่าสุดของเธอตามปกติเลย
เป็นแรงงานชั้นต่ำเป็นแรงงานต่างด้าวเป็นลาวเป็นเขมรเฮ้ย
บูลลี่กันขนาดนี้ตั๊กกะแตนอยู่นิ่งไม่ได้แล้วค่ะ
ด่ากลับไปชุดใหญ่โต้กันไปโต้กันมาจนบานปลายคุณ
จุดเดือดเลเวลสูงสุดอยู่ที่ฝ่ายคู่กรณีเนี่ย
มาหาว่าเธอลบคอมเมนต์ตัวเองออกไปแต่ถูกแคปเอาไว้ทัน
และจะเอาเรื่องนี้มาบอกนักข่าวโอ้โห เจอแบบนี้แม่ตะกะแตนฟิลขาดเลยจ้า
สวนกลับไอไม่เคยลบยูมันตอแหล
สรุปฟังใจความย่อแปลงคำหยาบให้เป็นคำที่สุภาพแล้วนะคะ
เขาบอกว่า คงไม่รู้สินะสิ่งที่เก่งกว่าการร้องเพลงคือการจัดการคนเลวๆอย่างเธอ
มาด่าว่าคนอื่นหน้าตาก็ไม่เปิดเผยสภาพคงแย่มากจนไม่กล้าเปิดตัว
สารพ่อแม่ที่มีลูกเต้าแบบนี้คนอย่างเธอเนี่ยจะไม่ตายเพราะไวรัสหรอก
แต่จะตายเพราะปากนักเลงจริงมาเจอซึ่งซึ่งหน้าเลยอย่ารอบกัดเหมือนหมา
เกลียดกันก็บล็อกกันไปจะได้ไม่มาเห่าหอนเวลาที่ไม่ถูกใจ
ก่อนจะทิ้งท้ายแบบจุกด้วยคำสอนโบราณเขาต่ำมาอย่าต่ำสวนแต่ให้เอาเท้าสวนแทน
ขนลุกเลยจ้ะแม่จ๋าเท่านั้นไม่พอคุณ
ตะกะแตนยังก๊อปข้อความนี้อีกร้อยข้อความก๊อปปี้ไปก๊อปปี้มา
ตั้งใจจะด่าให้จำไปถึงชาติหน้าพร้อมประกาศตามหาน้องชมพู่ใน เฟซบุ๊ก อีกด้วยนะคะ
แต่ประเด็นคือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าน้องชมพู่คนนี้คือใครเพราะว่า พวกโซเชียลแบบนี้มันเป็นโซเชียลอวตารขึ้นมา
คือไม่รู้ว่าเป็นใครไม่มีหน้าตาที่แท้จริงแต่ว่าเข้ามาด่าแบบมันเลยนะพวกเกรียนคีย์บอร์ดอะ
แต่จริงบางทีเนี่ยเวลาเป็นข่าวแบบนี้ไอ้พวกที่ทำแบบนี้เขาอาจจะรู้สึกแฮปปี้ก็ได้
รู้สึกว่าข่าวของเขาฝีมือของเขาฝีมือที่ไม่ดีของเขาเนี่ยมันได้ออกข่าวออกไป
เอาเป็นว่าดูแล้วก็ใจเย็นอย่าไปให้ราคากับคนพวกนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม